พาไปดูของกินกันบ้างดีกว่านะครับ
เป็นขนมโบราณรสชาติดี
แถมหน้าตาก็ดีด้วยนะ
ไม่เชื่อพาไปดูฮะ หน้ามนน้องเป็นสาวสามโคกพี่หนุ่มป่าโมกจังหวัดอ่างทอง เขาลือกันให้อึงมีสาวประ
ทุมธานีหนึ่งไม่มีสอง โอ้โห ต้องเปิดเพลงนี้เลย

แถวตลาดสามโคกจังหวัดปฐุมธานี
โอ้แม่เจ้านี่มันนางฟ้าชัด

เป็นอย่างนี้เป็นธรรมชาติ
นี่เธอเป็นใครกันอยากรู้จักซะแล้ว
เธอชื่อว่านางสาววลัยพรแก้วบำรุง
หรือว่าน้องแพตตี้
น้องแพตตี้อายุ ยี่สิบสาม ปี
นี่เธอนะเป็นชาวอำเภอลาดหลุมแก้ว

ผันตัวมาเป็นแม่ค้าขายขนมหวาน

งานอีเวนต์ต่างมันลดน้อยลงไง
ทีนี้เธอก็เลยบอกว่า
คิดอยู่นานนะจะทำยังไงดี

แรกเนี่ยน้องพิตตี้บนเลยบนเลยบอกว่า

ล็อกที่เช่าขายอยู่ขายไม่ค่อยดีเลยค่ะ

เอ้าแต่ทีนี้พอเวลาผ่านไปหนึ่งเดือน
วัยยังก็โกหกเธอบอกว่าตอนนี้ขายดีขึ้นนะ
เพราะว่าคนเริ่มออกมาจับจ่ายซื้อของกันมากขึ้น
เอางี้ละกันใครผ่านไปผ่านมาแถวตลาดสามโคก
จังหวัดปฐุมธานีแวะไปอุดหนุนขนมโบเกียหวาน
จากร้านโบเกียบิ๊กเบิ้มของแม่ค้าคนสวยคนนี้ได้

ขายไม่แพง สามสิบบาท สามสิบบาทถูกเปิดตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไป
สามโคกผมเพิ่งจะไปมาเมื่อสุดสัปดาห์นี้เอง
คุณได้ไปแวะไหมอะ อ้าวผิดเวลาหรือเปล่า ค่ะต้องไปให้ถูกเขาขายตั้งแต่บ่ายสอง ไม่เจอ นั่นเด้
ใครอยากลองของหวานอร่อยอยู่ใกล้กรุงเทพก็แวะไปนะคะ